คอนเสิร์ตมันเหนือมากมาเหนือเมฆ

แต่เป็นคอนเสิร์ตของพี่เป๊กเปรมมณัฐแล้วก็พี่นิวนะคะ

สนานแน่นอนเขาบอกว่านี่มาเหนือเมฆจริ
ธันวาคมนี้นะคะแล้วก็เห็นว่าชวนเพื่อนซีไปร่วมความฮาความสนุกกันด้วย
ก็คือพี่เป๊กผลิตโชคพี่โอ๊ตปราโมทนะคะมาร่วมแจมสีสันกันแน่นอนค่ะ
แต่คนไม่ได้มองเรื่องคอนเสิร์ตมักจะแซวซะเรื่องใหญ่เรื่องอื่น
บอกว่าช่วงนี้ทำไมเป๊กไม่มีน้ำยาเลยแต่งงานก็นานแล้วว่างี้
ค่ะภาคเหนือขายแกงอะไรคะ แซวคุณเป๊ก

ตอนนี้คือถ้ามันทำอะไรที่มันรู้สึกว่าเป็นการใหญ่
จากคนตัวเล็กอย่างเรามันจะเหนื่อยแล้วมันก็เครียดกัน
ฉะนั้นการคุยกันทุกวันนี้มันก็จะแบบ บิสเน็ตก่อน
อย่างร้านให้ตั้งระบบให้มันดีก่อน
หรือว่าอย่างคอนเสิร์ตให้ผ่านไปก่อน
ก็เลยปีหน้าผมว่ามันกำลังเวลากำลังลงตัวครับ
ไม่ใช่ไม่มีน้ำยามีแต่รอเวลา
มีสิครับแต่ซ่อนไว้อยู่